เราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ
ช่วงประมาณเที่ยงคืนวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
คุณพ่อเนี่ยขับรถบรรทุกเป็นลักษณะของการขับรถบรรทุกส่งของ
แล้วปรากฏว่าพ่อเนี่ยยอมรับว่าพ่อเกิดอาการวูบคล้ายกับหลับใน
ขับรถบรรทุกไปพุ่งชนเสาไฟข้างทางแล้วรถเสียหลัก

คือน้องเฉเอมเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถแล้วก็คอนโซลรถเนี่ยทับขา
จนน้องขาขาดนะคะส่วนน้องอัญชันก็กระเด็นออกมานอกรถเหมือนกันก็ได้รับบาดเจ็บ เขาก็รีบช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเนี่ยน้องชะเอมคือเสียชีวิต ประเด็นก็คือทางครอบครัวของน้อง
เรื่องของการนำน้องส่งโรงพยาบาลแล้วทางโรงพยาบาลเนี่ยรอรอแบบนานหลายชั่วโมงมาก
บอกว่าต้องรอผลตรวจโควิดสิบเก้าก่อนถึงจะผ่าตัดให้ได้

นี่นะคะทางครอบครัวบอกว่านับตั้งแต่มีข่าวมาเนี่ยค่ะ
ทางโรงพยาบาลก็ติดต่อมาเหมือนกัน
แต่ทางโรงพยาบาลยังไม่ได้บอกว่าจะช่วยเหลืออะไรบอกว่าขอหารือกันก่อนขอประชุมกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น
นี่คือที่งานศพของน้องค่ะ ทีมข่าวของเราไปที่วัดตำรุ ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ
จริงแล้ววันนี้ครอบครัวกำลังจะทำพิธีชาปนกิจศพน้องชะเอมนะคะ
แต่ว่าไม่ชาปนกิจค่ะรอจนกว่าเรื่องนี้จะได้รับความเป็นธรรม
บรรยากาศในงานคือเรียบง่ายมากมีญาติมีคนสนิทมาร่วมไว้อาลัยกับน้องชะเอมนะคะ
มีของเล่นวางเอาไว้ที่หน้าโลงศพ ที่งานศพไม่มีเจ้าหน้าที่หรือบุคลากรของโรงพยาบาลที่จังหวัดเพชรบุรีมาร่วมงานเลย
ทีมข่าวก็สังเกตเห็นว่าในศาลามีพวงหรีดของผู้อำนวยการโรงพยาบาล มาวางไว้ที่หน้าโลงศพค่ะ
พ่อของน้องค่ะนายสกลชัยขันคำอายุสามสิบสาม พ่อบอกว่า นับตั้งแต่มีข่าวเนี่ย
เมื่อวานเนี้ย นำเสนอข่าวเรื่องนี้กันหลายสำนัก พ่อก็เลยบอกว่าโอ้โหตอนเย็นเมื่อวาน
ผู้บริหารของโรงพยาบาลมาแสดงความเสียใจ บอกว่าขอเป็นเจ้าภาพร่วมกับทางครอบครัว
มอบเงินจำนวนนึงช่วยงานศพ แล้วก็ร่วมสวดศพหลังจากนั้นก็กลับ
คณะผู้บริหารของโรงพยาบาลเนี่ยค่ะบอกว่าก็ต้องไปประชุมกันก่อน
ประชุมเพื่อหาข้อเท็จจริงกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทางครอบครัวก็บอกว่าก็ยังไม่พร้อมพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดเรื่องนี้
ขอจัดงานอะไรให้น้องเสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วก็จะเดินหน้าหาความยุติธรรมให้กับน้องอย่างเต็มที่
ประเด็นที่ติดใจก็คือเรื่องเดิม เรื่องเดิมที่เป็นข่าวตั้งแต่ต้นก็คือทำไมโรงพยาบาลไม่รีบรักษาน้องชะเอมตั้งแต่ต้น
นี่นะคะปล่อยทิ้งไว้โอ้โหเป็นสิบชั่วโมงบอกว่ารอผลตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนถึงจะสามารถผ่าตัดต่อขาอะไรให้ได้
นอกจากนี้ติดใจในเรื่องของขั้นตอนการรับศพน้อง ไม่มีการจัดการกับศพให้เลยแล้วก็ปล่อยให้ครอบครัวเดินเรื่องขอย้ายตัวน้องอัญชันลูกสาวคนเล็กอะค่ะที่บาดเจ็บอะไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอื่นเนี่ยครอบครัวทำกันเองหมด มีการเคลื่อนย้ายน้องอัญชันเองนะคะโรงพยาบาลที่ดูแลรักษาไม่ดูแลเหลียวแลอะไรเลย พ่อก็เลยอยากจะถาม

ประมาณเคสนี้ใช่ไหมครับก็รอผลโควิดจนลูกผมเสียชีวิตอะไรประมาณนี้ใช่ไหม

อยากรู้เหตุผลนะครับว่าที่เขาไม่รักษาแค่นี้เองเหรอ
โรงพยาบาลนะครับก็คือการรักษาสถานที่รักษานะครับ
ผมเชื่ออย่างนั้นมาตลอดนะครับแต่พอมาเจอเคสอย่างนี้ผมผมว่ามันไม่ใช่ครับ
สิ่งที่ผมเชื่อมาตลอดไม่ใช่แล้วนะครับว่าโรงพยาบาลคือสถานที่รักษา
แม่ของน้องชะเอมค่ะวันนี้ก็ไปที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
เพื่อรับตัวน้องอัญชันลูกสาวคนเล็กมาร่วมงานชาปนกิจศพพี่สาวนะคะ
น้องอัญชันยังบาดเจ็บต้องเข้าเฝือกตั้งแต่สะโพกถึงข้อเท้าฝั่งขวา
เพราะว่ากระดูกสะโพกหักนะคะแล้วก็อาจจะคดด้วยค่ะ
ส่วนขาข้างขวากระดูกแตกตั้งแต่ช่วงต้นขาไปเลย
คุณหมอบอกว่าถ้ากระดูกน้องติดกันจนน้องเดินได้เนี่ย
ก็จะมีโอกาสที่ว่าขาของน้องอะค่ะสองข้างก็อาจจะยาวไม่เท่ากัน
แม่ของน้องให้ข้อมูลต่อนะคะว่าจนถึงตอนนี้
ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าโรงพยาบาลจะมีทิศทางความรับผิดชอบอย่างไร
จะมีการดำเนินการอย่างไรที่ปฏิเสธการรักษาน้องชะเอม
เพียงเพราะว่าต้องรอผลโควิดสิบเก้า
การที่ผู้มนุยการโรงพยาบาลมาร่วมงานศพเมื่อวานนี้เนี่ย
ก็แค่มาร่วมงานแม่บอกว่าไม่เห็นคุยเกี่ยวกับเรื่องแนวทาง
จะดำเนินการอะไรให้กับครอบครัวแม่เลย
ทีนี้ค่ะประโยคเดียวที่แม่ได้ยินจากปากของผู้อำนวยการโรงพยาบาลก็คือ
ผมขอแสดงความเสียใจด้วยส่วนการชดใช้หรือรับผิดชอบ
ต้องขึ้นอยู่กับการคุยกันกับคณะผู้บริหารของโรงพยาบาล
แม่บอกว่าผอโรงพยาบาลพูดแบบนี้นะคะ
แล้วแม่ก็บอกว่าคือวันชาปนกิจเนี่ยค่ะ
ทางคณะผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยไม่มีใครมาเลยนะคะ
เดี๋ยวลองดูอีกทีว่าทางโรงพยาบาลจะว่ายังไง

เขาจะช่วยดำเนินการอะไรให้บ้าง
ถ้าถามว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับทางโรงพยาบาลไหม
แม่บอกว่าแม่จะเดินหน้าฟ้องร้องให้ถึงที่สุดค่ะ
เพราะโรงพยาบาลควรจะตระหนักถึงความสำคัญในการรักษาผู้ป่วยให้มากกว่านี้
เพราะถ้าน้องได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีน้องอาจจะไม่เสียชีวิต
และทางครอบครัวอยากได้คำตอบด้วยค่ะว่าหลังจากน้องเสียชีวิตทำไมไม่ทำศพให้
เย็บขาที่ขาดกลับเข้าร่างให้กับน้อง
ไม่ทำศพให้สมบูรณ์แบบก่อนที่จะส่งให้กับครอบครัวไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
แล้วศพที่รับกลับมานะคะแม่บอกว่า ศพเนี่ยสภาพเลอะเศษย่ายังติดอยู่เลย
ย่าไปติดได้ยังไงทำไมศพน้องถึงเป็นแบบนั้น
วันนี้มีทางโรงพยาบาลค่ะ ทางโรงพยาบาลเป็นเลขาเขามั้งคะติดต่อมาบอกว่าวันนี้ผอเดินทางมาไม่ได้ เพราะว่าติดประชุมกับผู้ว่าค่ะ แค่นั้น แล้วมีการพูดถึงการเยียวยายังไงหรือเปล่าครับ ในกรณีน้อง เขา
เป็นความรู้สึกที่แย่ค่ะที่ถ้าใครมาเจอแบบหนูก็คงจะแบบรู้สึกแย่มากอะค่ะ

คือทำไมไม่แบบ

ไม่ทำให้เรียบร้อยอะค่ะ

คือตรงนี้แม่ก็ไม่โอเคค่ะ

แต่คือทางจิตใจน้องก็คงจะแย่ค่ะ

กลัวพยาบาลกลัวโรงพยาบาลกลัวคนแปลกหน้าค่ะ

ทางโรงพยาบาลทางนี้เขาบอกว่ามัน

แบบว่าไม่ดีมันก็จะเคลื่อนเข้าไปได้อีกอะค่ะ

จะมีการชาปนกิจศพน้องนะคะ

อย่าพึ่งเลยดีกว่ารอให้เรื่องมันชัดเจน

ครอบครัวก็เลยยังไม่ได้ชาปนกิจนะคะ
ก็จะเก็บร่างของน้องเอาไว้
เพื่อเป็นหลักฐานในการพิสูจน์

คำถามก็คือว่าเรื่องการ

คนเจ็บนะฮะกระบวนการต่าง

อัธพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการ
และโฆษกสำนักงานหลักประกันสุขภาพ
แห่งชาติหรือว่าสปสชนะครับ

ของน้องชะเอมที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ

แล้วก็พาเด็กไปโรงพยาบาลด้วย

ของพ่อเด็กมันก็อยู่ที่เกิดเหตุหมด
ไม่มีบัตรไม่มีอะไรที่จะทำบัตรนะฮะ

บอกว่าต้องทำบัตรก่อนถึงจะรักษาให้ได้เนี่ย

ถ้าเอาตามขั้นตอนปกติเจ้าหน้าที่

เอกสารของผู้เข้ารับการรักษาก่อน

ตรวจสอบสิทธิ์และตรวจสอบประวัติคนไข้

ของคุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เสียชีวิต

ลูกสาวเนี่ยประสบอุบัติเหตุถึงขั้น
ขาขาดเนี่ยขาดตรงต้นขาด้วย

สปสชบอกว่าคนที่จะประเมิน
ฉุกเฉินหรือไม่ก็คือแพทย์

คำถามที่ว่าทำไมไม่เอาเข้าผ่าตัดเลย

อุปกรณ์ผ่าตัดหรือว่าทีมแพทย์

ที่ผู้ป่วยต้องใช้เพียงพอไหม

ก็ต้องตรวจสอบผู้ป่วยผู้เจ็บ

แต่ถ้าเป็นเหตุฉุกเฉินจริง

เพื่อป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ เวลามีคนไข้มาเนี่ยถ้าเป็นคนไข้อุบัติเหตุมีเลือด ออกมาเยอะขนาดนี้นะครับขาขาดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย

หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาล
เมื่อรับมาแล้วเขาจะแยกเป็นสองทาง
ทางหนึ่งก็คือพาน้องเนี่ยไปรักษา

จะห้ามเลือดจะรักษาปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ไม่ใช่อะไรฮะเผื่อว่าเคยมารักษาที่โรงพยาบาลเผื่อจะดูว่าน้องมีประวัติแพ้ยาอะไรหรือเปล่า
ห้องผ่าตัดเนี่ยจะมีการเซตผ่าตัดไว้ล่วงหน้า นะครับเราก็ไม่รู้ว่าในในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ห้องผ่าตัดว่างหรือเปล่า นะครับหรือว่าการจะเซตผ่าตัดได้ทีมผ่าตัดต้องมีความพร้อม
ห้องผ่าตัดพร้อมไหมอันที่สองทีมแพทย์พร้อมไหมอันที่สามต้องมีการให้เลือดไหม
แล้วเลือดในกรุ๊ป ที่น้องมีเนี่ยพร้อมหรือเปล่าต้องขอจากที่ไหนมาเพิ่มเติมหรือเปล่า
นะฮะทั้งสามองค์ประกอบนี้ซึ่งอาจจะมีองค์ประกอบอื่นก็ได้นะฮะ
สามองค์ประกอบนี้บวกกับองค์ประกอบอื่นเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดว่าจะต้องผ่าตัดในช่วงเวลาใด
ตอนนี้ต้องเรียนให้ทราบเลยว่าบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยทำงานหนักมากนะครับหนักมาก
แล้ว เนื่องจากทำงานเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยหลายโรงพยาบาลนะครับ
ก็ต้องป้องกันทุกอย่างให้พร้อมนะครับ หลายที่ก็จะเซตว่าจะต้องมีการตรวจโควิดทุกราย
นะครับเพื่อให้มั่นใจได้ว่าเคสที่จะมาผ่าตัดเพราะว่าผ่าตัดยิ่งผ่าตัด ใหญ่เนี่ย
จะใช้เวลานานหลายชั่วโมงนะดังนั้นการตรวจนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัย
เรามีการระดมฉีดวัคซีนเพื่อป้องกัน บุคลากรทางการแพทย์ไม่ให้ติดนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามในวัคซีนก็ ฉีดไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ฉีดไปแล้วแม้ว่าจะฉีดสองเข็มแล้วไม่ได้หมายความว่าจะป้องกันการติดได้นะ
เพียงแต่ว่าติดแล้วจะอาการไม่หนัก ประเด็นเรื่องของโควิดเนี่ย
ก็เป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับในการที่จะทำให้การ
คือทางคุณหมออธพรที่ท่านบอกกับเราเนี่ยท่านบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือต้องไปดูเรื่องการสื่อสาร
ระหว่างโรงพยาบาลหรือว่าแพทย์กับทางคนไข้ด้วยกับทางผู้ป่วยด้วย
เพราะว่าตอนนั้นมีการบอกกันชัดเจนหรือเปล่าให้เข้าใจหรือเปล่าว่าตามขั้นตอนต่างเนี่ยมันต้องเป็นยังไงบ้าง
แต่ประชาชนโดยทั่วไปขอให้มั่นใจได้ ว่าแพทย์ทุกคนโรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ย
ต้องการช่วยเหลือผู้ป่วยผู้บาดเจ็บสาหัสในภาวะฉุกเฉินอย่างแน่นอน
ยังไงก็ไปโรงพยาบาลได้ตามปกติแล้วมีขั้นตอนไปจนถึงขั้นสูงสุด
แต่ถ้าคิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมก็ยื่นเรื่องร้องเรียนมาที่สปสชได้